คุณกวีศรีสยามหยุดพักเรื่องของการไล่ผีก่อน
ไปเสริมเสน่ห์พาทีมงานไปที่ถ้ำนาคาที่บึงกาล
งานนี้มีเลขเด็ดด้วยนะคะติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
โอ้โห ลุยน้ำกันแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ
นี่แหละค่ะทีมงานของอาจารย์ขุนกวีศรีสยามแห่งสำนักวิมานอสูร
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีนะคะ
พาทีมงานไปที่จังหวัดบึงการขึ้นถ้ำนาคา

ลงเรือไปกลางบึงโขงหลงที่เกาะดอนโพนะครับ
ทำพิธีบวงสวงปู่อือลือนคราช

หลังจากที่มีการตั้งบายสีเครื่องเส้นบวงสวงเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ขุนกวีกับทีมงานสองคนล้วงค่ะ

ใช่ถูกแล้วค่ะ
โชคให้ลาบกับคนที่ติดตามด้วยนะคะ เป็นเลขอะไรท่านดูเอาเองนะคะ เลขสามนะหวยนะ
วยสวย อะอันนี้หยิบนะครับหยิบ
หวยนะ นะครับ หยิบหวยครับหยิบหวย สาม

สามอ่าทีเดียวไม่เอา เม็ดแรก จับมาแล้วครับ เลยครับ เจ็ดสองสาม สองเจ็ดสามค่ะ สองเจ็ด

สามนะครับ
นี่แหละค่ะเก็บไว้ไปเป็นข้อมูลไม่เสียหาย
ไปต่อที่จังหวัดจันทบุรีเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ที่จันทบุรีเนี่ยมีพิธีปลุกเสกเหรียญท้าเวชสุวรรณนี่
ตนยืนข้างกันแบบนี้ครับ
เดี๋ยวให้ดูมีคนแย่งซีนด้วยพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย อ้าวเหรอ
วัดอีแงวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีจัดพิธีบวงสรวงปลุกเสกเหรียญท้าวเวสรุ่นเจ้าสัว
แล้วเขามีเลิกด้วยเลิกเก้าโมงเช้าวันที่เก้าสิงหาคมเมื่อวานนี้ครับ
ในพิธีเนี่ยก็มีวงปี่พาดมาบรรเลงคนมาร่วมพิธีเหมือนโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แฝงร่าง
เต้นร่ายรำท่าต่างนานากระโดดโลดเต้นชี้มือกระทืบเท้ากันใหญ่นี่กระทืบเท้าโอ๊ยอันนี้เหมือนหนุมานเลยนะ
เต้นเหมือนหนุมานเลยสักพักหนึ่งครับก็อาการกลับสู่ปกติ หลังเสร็จพิธีครับเขาจุดประทัดกันแสนนัด คนที่มาร่วมงานเนี่ยพุ่งไปเลยพุ่งไปดูเลขหางประทัดจะนำไปเสี่ยงโชคไหนดูหน่อยเลขหางประทัดเป็นอะไรนี่ ชัดเจนแบบนี้ห้าเลข เฮ้ยศูนย์หนึ่ง
พันรอบเอวด้วยนะฮะสามร้อยกว่าอันอะพี่ปุ้ย สามร้อยเท่าไหร่ต้องบอกให้ถ้วน
สามร้อยอัน อันนี้เขาบอกมาเป๊ะเลยนะ เออ ก็สามศูนย์ศูนย์เหรอ
ส่วนเจ๊น้อยปากแดงหรือว่าคุณจิราพรอายุหกสิบปี คนในงานเห็นฮือฮาเลย
โอ้โหใครเนี่ยมาเล่นแขวนประหลัดขิกทั้งคอทั้งเอวแบบนี้หาได้ยากครับที่ผู้หญิงจะมีความกล้า
อ่า ห้อยประหลัดขิกแบบนี้ทั้งตัวเลย เห็นบอก เจ๊เจ๊น้อยปากแดงเนี่ยนะ ครับ
บอกว่ามีทั้งเช่ามาบ้างญาติพี่น้องให้มาบ้างแล้วทำไมมาแขวนแบบนี้อ๋อ
เขาชอบครับเจ๊น้อยปากแดงเขาชอบส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าประหลัดขิกจะช่วยให้ค้าขายดีมีกำไรครับ
ค่ะ ไปที่วัดวังพระธาตุครับที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรฮะ
กลุ่มชาวบ้านไปขอโชคลาภไปส่องหาเลขคุณผู้ชม
เรือขุดไม้ตะเคียน นะครับ คือคาดว่ามีอายุนับร้อยปีฮะ
คือผู้รับเหมาเนี่ยมาขุดทรายในแม่น้ำปิงที่หน้าวัดครับแล้วขุดเจอเรือลำนี้
ก็เลยเอามาเก็บรักษาไว้ที่วัดนะครับค่ะเบื้องต้นนะครับ
เรือเนี่ยยาวเจ็ดเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับแต่สิ่งที่น่าแปลกคือ
เก่าขนาดนี้นะยังมียางไม้ซึมออกจากตัวเรือเลย นะฮะ
ออกตลอดเวลาแบบเดียวกับที่เสาบ้านตกน้ำมันนั่นแหละ ไอ้ขาวๆนี่ยางเหรอ?
ไม่ใช่ครับแป้งครับพี่ดอม นะฮะคือยางก็ต้องดูนะครับ อ๋อครับ
แป้งก็ต้องทาถูทาถูทาถูแล้ว เลขมันออกเหรอ

นะครับก็อยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจครับ ส่วนใครชอบเรื่องไม้มงคลมาทางนี้ค่ะ
รู้จักต้นว่านสี่ทิศไหม อ่าเคยเห็นเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนเนี่ย
ออกสี่ทิศจะถูกรางวัล แล้วบ้านนี้ติดต่อกันสามงวดแล้วนะคะ

ไงนี่ นี่ไงคะพาไปที่บ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์หมู่ที่สี่บ้านหัวฝายซึ่งเป็นชุมชนไทยลื้อ
ในตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะนี่ไงสิ่งที่พี่เบิร์ตพูดอะใช่เลย
ต้นว่านสี่ทิศนะถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงไว้ออกดอกพร้อมกันทั้งสี่ดอกหรือว่าสี่ทิศ
ก็เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จดังใจหวังแต่พี่เบิร์ตมันจะไม่หมดแค่นี้สิคะ
ทำไม ความแปลกของว่านสี่ทิศต้นนี้คือมีดอกมากถึงหกดอก แยกกันไปคนละทิศหกทิศเลยทีเดียวค่ะ
คุณศรีมากับนางซี เป็นเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าปลูก ต้นว่าน สี่ทิศเนี่ย ไว้หลายกระถางนะ อืมงามเนาะหกแฉกหกขีดก็หก หกเหมือนกันละ
เพาะเลี้ยงขยาย พันธุ์ คือไปแบ่งปันให้กับญาติพี่น้องด้วย แถมยังเคยปุ๊บปั๊บรับโชคก้อนโตมาแล้วด้วยนะคะ หกหกสามหกครับ นี่ไง
วันก่อนขณะที่รดน้ำต้นไม้สังเกตเห็นเห็นอะไรอะ
ก็ต้นว่านสี่ทิศออกดอกเพิ่มอีกสองดอก สร้างความประหลาดใจเชื่อว่าน่าจะนำมาอืม
ซึ่งโชคลาภอย่างแน่นอนนะตั้งใจว่าจะซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้อต้นว่านสี่ทิศนะจะซื้อเลขบ้าน
แล้วก็เอาดอกจำนวนดอกเนี่ยไปเสี่ยงโชคเลขที่บ้านอะไรล่ะ

บ้านวิริยาจำนวนดอกเท่าไหร่ หก

ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมต้องดูทั้งอะไรอะทะเบียนบ้านดูทะเบียนรถก็ต้องดู
แล้วก็ต้องลุ้นด้วยว่าไอ้ตัวนี้มันจะเข้าห้องน้องเขาหรือเปล่า

เป็นงูมีพิษหรืองูไม่มีพิษไม่แน่ใจแต่ตัวใหญ่เอาเรื่องนะคุณผู้ชม
เลื้อยเข้ามาในตึกห้องเช่าแห่งหนึ่งครับ

เออโฟกัสไปอยู่ที่ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะ

และยังกลัวงูจะเข้าห้องน้องเขาด้วยก็ต้องคอยลุ้นว่างูเข้าห้องไหม
สรุปเขาให้คำตอบมาว่างูไม่เข้าห้องครับไปขดตัวอยู่ที่มิเตอร์น้ำ
ที่อยู่ด้านในสุด ไม่มี มีแต่เลขทะเบียน เอาเลขมิเตอร์มา เอา
ทะเบียนรถป้ายแดงครับที่อยู่หน้าห้องที่ไอ้งูมันจะเข้าไปอะนะครับ อะไร
ส่วนห้องเลขที่ครับที่งูไปเลื้อยอยู่เนี่ย ห้องหมายเลขสิบสองครับ
ทะเบียนรถป้ายแดงหนึ่งหกสามศูนย์หนึ่งครับสามโผล่มาอีกแล้ว อืม ไปต่อ